ส่วนอีกวัดหนึ่งคุณผู้ชมคะวัดนี้เนี่ยวันนี้ก็มีการออกแถลงการด้วยเช่นเดียวกัน
วัดมาบตาพุธที่จังหวัดระยองค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นประเด็นในโลกออนไลน์
เพราะว่ามีภาพของหลวงพ่อรวยหรือว่าพระครูสุขุมธรรมธาดา
เจ้าอาวาสวัดนะคะเนี่ยค่ะที่ท่านขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับทาง เหรียญเกจินะคะ
ที่จะมีที่ทางวัดเนี่ยมีการทำมาเนี่ยท่านซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ค่ะ
เขาจะมีการจัดทำเหรียญเกจิที่ชื่อว่ารุ่นจีวอนบินนะคะ
ก็วัดออกมาชี้แจงบอกว่า
คือหลังจากที่มีภาพตรงนี้ออกไปเนี่ยก็มีการมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กัน
แล้วล่าสุดเนี่ยก็ออกมาชี้แจงบอกไม่อนุญาตให้มีการจัดสร้างแล้วนะคะ
เดี๋ยวเหตุผลคืออะไรคุณผู้ชมค่อยตามมาดู
คือมันมีประเด็นมาจากที่มีภาพหลวงพ่อรวยนี่แหละค่ะนะคะ
ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ออกมาทางโลกออนไลน์
ลักษณะคล้ายกับภาพในเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นจีวอนบิน
ที่มีตัวหนังสือด้านหน้าระบุว่าแคล้วคลาดปลอดภัย

แล้วก็มีตัวหนังสือบอกว่าสุขุมธรรมธาดา
นะคะวัดมาบตาพุธและค้าขายร่ำรวย
ผู้จัดสร้างเหรียญก็อ้างว่าจัดสร้างในนามวัดมาบตาพุธ
จะนำเหรียญนี้ไปแจกผู้ใช้รถบนท้องถนน
และคนขับรถรับจ้างขนส่งสินค้าส่งอาหารทั่วประเทศจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย
แต่ปรากฏว่าก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ล่าสุดวัดมาบตาพุธโพสต์ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าไม่อนุญาตให้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นจีวรบินค่ะ เพราะว่าผู้จัดสร้างเหรียญออกแบบเองโดยไม่ได้

ซึ่งครูใบดีกาพิสิทธิสิทธิประพาโส

ไม่ทราบเรื่องแล้วก็ไม่ได้ตรวจแม่พิมพ์เหรียญด้วยนะคะ
วัยยาวัชกรของวัดในปลอดหอมสุวรรณยืนยันบอกว่า
ผู้จัดสร้างเหรียญไม่ได้ขออนุญาตผู้ช่วยเจ้าอาวาสจัดสร้างเหรียญเองด้วยความคุ้นเคยกับทางวัดที่จัดสร้างเครื่อง
แล้ว ส่วนภาพของหลวงพ่อรวยที่ท่านนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่จริงแล้วหลวงพ่อท่านนั่งรถกอล์ฟมาโบสถ์
เพื่อทำพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลบารมีแปดสิบ
แต่ผู้จัดสร้างเหรียญนิมนต์ให้ไปนั่งรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งหลวงพ่อรวยไม่ทราบเจตนาว่าจะถ่ายไปโปรโมท
ก็เลยทำให้ท่านเกิดความเสื่อมเสียนะคะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสไม่สบายใจที่มีการสื่อสารผิดพลาด
แล้วก็ทำให้เกิดเสียงวิพักษ์วิจารณ์ดังกล่าวขึ้น
ก็สรุปนะคะว่าทางวัดเขาได้ชี้แจงแล้วค่ะ
เขาไม่อนุญาตนะคะให้มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะคะ